น่าคิดเพราะว่าตำรวจเนี่ยไปวิสามันฆาตกรรมผู้ชายคลั่ง
บุกเข้าไปในโรงพักเลยเอาไม้เบสบอลตีทำลายยับไปหมด

วิสามันฆาตกรรมอย่างที่ผมนำเรียนไป
แต่พ่อของผู้เสียชีวิตเนี่ยของชายคลั่งเขามาบอกว่า
เอาล่ะลูกพ่อมันเป็นผู้ป่วยจิตเวชแต่ต้องยิงกันตายเลยเหรอ

ที่เกิดเหตุคือหน้าสถานีตำรวจภูธรน้ำยืนนี่คือความเสียหายครับ
กระจกแตก นะฮะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
หลังเกิดเหตุนายปรัฐวินอายุสามสิบสองปีบุกมาที่โรงพักเขาทำอะไรบ้างอะ
ปลาประทัดใช้ไม้เบสบอลนะครับไปทุบกระจก
ทั้งกระจกตัวโรงพักแล้วก็รถยนต์ของกลางพังเสียหายไปหมด
นี่คือภาพจำลองครับ ไปทำร้ายตำรวจอีกนะ
สองนายเนี่ยครับเอาวิ่งไล่ตีแบบนี้
เอาไม้เบสบอลวิ่งไล่ตีตำรวจสองนายหนีไม่ทันได้รับบาดเจ็บไปฮะ
จนกระทั่งเขาถูกวิสามันฆาตกรรมนี่ไปทุบไปตีรถตำรวจ
รถของกลางรถโอ้ยใครที่จอดอยู่ในบริเวณโรงพักทำลายหมด
สอบสวนนะครับทราบว่านายปัทวินเนี่ยขับรถเก๋งสีขาวไปจอดหน้าโรงพัก
แล้วก็ปลาประทัดลูกบอลใส่อาคารสี่ลูกเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
แล้วก็โวยวายโวยวายนี่ฮะตำรวจก็ตัดสินใจวิสามัน
เพราะว่านายปรัฐวินกำลังจะบุกเข้ามาทำร้ายแบบประชิดตัวนะครับ
โอ้โห ไปดูนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
คือตำรวจพยายามบอกแล้วสงบสติอารมณ์เถอะนะปัทวินแต่ไม่เป็นผล
ก็ยังถือไม้เบสบอลอันนี้ บุกเข้าไป ตีนู่นทำลายนี่
แล้วก็จะทำร้ายตำรวจอีก ก็ยิงหนึ่งนัดครับ
มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ลักษณะการยิงไม่ปรากฏ
แต่กระสุนเข้าท้อง นายปัทวินเนี่ยฟุบลงหมดสติ
และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
ที่อำเภอเมืองอุบลรัชธานีนายมั่นกะวันทาอายุห้าสิบเจ็ดปีครับ
พ่อของนายปฐวีนกับญาติพี่น้องมากันเต็มเลยนะครับท่ามกลางความเสียใจ
มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาบรรยากาศเป็นแบบนี้
ทุกคนทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
พ่อมั่นก็พ่อของปรัฐวินเนี่ยยอมรับว่า หกเจ็ด ปีก่อนเนี่ย
ลูกชายเคยเป็นผู้ป่วยจิตเวท โมโหร้าย
แต่ปลายปีที่แล้วรักษาหายจนเป็นปกติแล้วนะ
แล้วไปทำงานที่ระยองแล้วก็ลาออกนะครับ
มาอยู่บ้านได้สักเกือบเกือบเดือนจนมาเกิดเรื่องนี่แหละ
ยืนยันว่าลูกชายไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณพ่อบอกเจ้าหน้าที่ทำเกินเกินกว่าเหตุ
เพราะว่าลูกไม่มีอาวุธมีแค่ไม้เบสบอลมีประทัด

นะครับคิดว่าลูกน่าจะมีปมในใจอะไรสักอย่าง
เพราะว่าก่อนที่จะป่วยนะลูกชายเคยขโมยมอเตอร์ไซค์จากร้านค้า
พอร้านจับได้ก็ให้เอารถไปคืน
แต่ไปถึงร้านก็ถูกตำรวจรุมซ้อม
จนตอนนั้นลูกได้รับบาดเจ็บหนักครับ
ผมว่าเกินแน่นอนครับ
ผม รับรับไม่ได้
ยังคิดถึงลูกไง
เป็นห่วงลูกตอนนี้รับไม่ได้เลย

จับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มี เยอะอยู่

เห็นไหมครับคุณพ่อให้สัมภาษณ์ไปสะอื้นให้ไป

นะครับลองฟังเสียงคุณแม่บ้างฮะ เขาเคย เข้าโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ครั้งหนึ่งนะแต่เขาก็รักษาหายแล้วนะ แต่เขาก็ไปทำงานได้นะ แต่ก็มาช่วงนี้แหละ
ก็เสียใจค่ะแต่ขอให้ ขอความเป็นยุติธรรมหน่อยค่ะ
ตำรวจเยอะแยะมันน่าจะจับได้นะคะเพราะว่าคนคนเดียวก็น่าจะไหว
ใช่ไม่ต้องถึงกับชีวิตขนาดนั้น
ฝากถึงนะคะยังไงก็ต้องมาขอขมาแล้วก็รับผิดชอบด้วยค่ะ
มาฟังพี่สาวมั่งพี่สาวเนี่ยพี่สาวผู้ตายอะนะ
บอกว่าตอนนี้เธอกำลังขอหลักฐานกล้องวงจรปิดที่โรงพักนะ
อยากจะดูตอนเกิดเหตุว่ามันเป็นยังไงนะครับ

จงอุตสาห์ท่านผู้กำกับการสภ.น้ำยืนครับ
ท่าน ชี้แจง บอกว่า กล้อง วงจรปิดในโรง พักทั้งกำชับในเรื่องของการทำส
เป็นหลักฐานในคดีไม่สามารถเปิดเผยได้
ขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหากับใคร
ต้องรอผลการชนะสูตรซะก่อนนะครับ

ที่ถูกตีด้วยไม้เบสบอลนะครับ
ถ้าหลักฐานครบจะแจ้งข้อหา
เจ้าหน้าที่หรือว่าตำรวจที่เข้าระงับเหตุ
นะฮะถ้าถูกข้อหาฐานฆ่าผู้อื่น
โดยอ้างเหตุป้องกันตัวขณะปฏิบัติหน้าที่
คดีนี้พลตำรวจตรีสถาพรนะครับท่านผู้บังคับการ

ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ